ซัดกันนัวเลยนะฮะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่
ดาบตำรวจนายหนึ่งเขาอยู่ใกล้กับบ้านของคู่กรณี
แล้วเขาบอกว่าไอ้บ้านนี้ชอบเปิดเพลงเสียงดัง
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
จนกระทั่งดาบตำรวจยิงปืนใส่คู่กรณี
ขณะกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะคู่กรณียังฝืนทน
ในการที่จะสู้ยื้อยุดกันอยู่แบบนั้นคุณผู้ชม
คลิปนี้มีเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะครับ

เพราะว่าตอนนี้พ่อคือคนที่เพลี่ยงพล้ำ
โดนยิงไปแล้วด้วยแล้วลูกสาวเห็นเลือด
กลัวว่าตำรวจจะยิงพ่ออีกกลัวพ่อจะตาย

ส่วนตำรวจใส่ชุดเครื่องแบบเลยนะ

ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยโดนยิงที่ขากับ
เหมือนทางฉลับข้างขวาลำตัวเนี่ย
ไปแล้วเลือดอาบกางเกงอยู่นะฮะ
ลูกสาวก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
คือเธอบอกแบบนี้ต้องการไว้เป็นหลักฐาน
เธอไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลืออะไรพ่อได้ได้แต่ร้อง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

คือนายบรมร่าเริงยิ่งอายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่ต้นขาซ้าย
และราวนมขวารวมสองนัดบาดเจ็บครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือดาบตำรวจชัยยงแจ่มรุ่งโรธ
อายุ ห้าสิบสาม ปีเป็นตำรวจสพกระสัง
ที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ขณะที่นางช้อยยอดเครืออายุหกสิบสามปี
แม่ยายของผู้บาดเจ็บซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
เห็นไหมคุณยายท่านหนึ่งที่เดินไปเดินมาเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
หลานชายนะครับก็ คือนายบรมเนี่ยนะฮะ
นายบรมเปิดเพลงฟังอยู่หน้าบ้าน
จู่ดาบชายงดาบตำรวจชายงซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามกัน
ก็เดินมายิงปืนขู่กระสุนไปโดนที่ประตูบ้าน
คุณยายก็ชี้จุดให้ดูว่ามีกระสุนทะลุประตูบ้านมา
ด้วยความตกใจครับยายก็เลยพากันวิ่งหนี
ก่อนที่นายบรมลูกเขยจะเดินเข้าไปห้ามกับดาบตำรวจ
บอกว่าให้พูดกันดีได้ไหมไม่ต้องใช้ปืน

ดาบตำรวจชายงชักปืนยิงใส่สองนัด
จากนั้นครับก็เกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงชกต่อยกัน

ด้านของนายชัยยาแจ่มรุ่งโรศอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นพี่ชายของดาบตำรวจชายยง
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปห้ามนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าที่ผ่านมาน้องชายแล้วก็คนถูกยิงเนี่ย
มีเรื่องบาดหมางทะเลาะกันเป็นประจำ

เพราะว่าบ้านนั้นเปิดเพลงเสียงดัง
ดาบตำรวจชายงเองก็เคยเข้าไปบอกให้ลดเสียงเบาหน่อย

ด้วยการเปิดเพลงเสียงดังขึ้นไปเรื่อยๆ จนดาบตำรวจชัยยาน้องชายเนี่ยคุณเออชัยยงน้องชายเนี่ยนะฮะ เก็บกด เขียนข้อความไว้บนผนังบ้านเลยเกี่ยวกับการระบายว่าเครียดมากข้างบ้านมันอย่างงู้นอย่างนี้ ค่ะ คือเหมือนกับอัดอั้นมากๆอะคุณผู้ ชมดูสิคะ ฮะ
เออเขียนระบายไว้ก่อนเลย
แต่สุดท้ายในวันเกิดเหตุทนไม่ไหวครับ

ข้างบ้านยังเปิดเพลงเสียงดังทำให้เกิดความโมโห
พยายามที่จะเข้าไปเคลียร์แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ยิงกันขึ้นนะครับ
เรื่องนี้นะครับพันธ์ตำรวจเอกวิศนุอาพรพงศ์ภูมิกับการสพกระสัง
บอกว่าดาบชายงจริงก็เป็นคนที่จริงจังกับการทำงานนะ
มีนิสัยตรงไปตรงมาแหละฮะ
แต่ทราบว่ามีความเก็บกฎอัดอั้นในเรื่องของคนแถวบ้าน
เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็มีเรื่องมีราวกันมาก่อน
จนถึงขั้นเขียนข้อความติดไว้กับฝาบ้านในการประบายความในใจ
แต่เมื่อเกิดเหตุแล้วไม่ได้เข้าข้างใคร
แล้วก็ท้ายที่สุดนะคือทางดาบตำรวจชัยยงนะคุณ
ได้เข้ามอบตัวนะ ดาบตำรวจชัยยงได้เข้ามอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสพกระสังเอง
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแจ้งข้อหาไปก่อนแล้วคือพยายามฆ่า
แต่จะต้องสอบสวนเชิงลึกอีกครั้งถึงแรงจูงใจ
หรือในช่วงที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเนี่ย
ปืนมันลั่นกันแน่นะครับก็กลายเป็นประเด็นที่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่ว่าลูกสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บก็บอกว่าเหมือนเขาตั้งใจยิงพ่อเลยนะฮะ